เอาคุณผู้ชมมาดูแก๊งโจรกรรมรถกันหน่อย ค่ะคราวนี้เนี่ยทหารกองกำลังนเรศวรเขาก็ได้ข้อมูลการข่าวมา เลยเข้าไปทลายแก๊งนี้โอ้โหมีของกลางเนี่ยเป็นมอเตอร์ไซค์อยู่สามสิบห้าคันเตรียมจะเอาไปขายฝั่งเมียนมาแล้วนี่ตอนเข้าไปถึงเนี่ยนะคะเปิดเข้าไปดูเห็นไหม เนี่ยเนี่ยเป็นมอเตอร์ไซค์ที่แบบขโมยมาทั้งนั้นเลยอะครับอ่าฮะ โอ้โห ค่ะ

ผู้ชมจากแนวทางการสืบสวนเนี่ยไปรู้ด้วยว่ากลุ่มขบวนการนี้เขาจะเลือกเอามอเตอร์ไซค์ที่เพิ่งจะดาวซื้อมาอยู่ระหว่างการผ่อนน่ะผ่อนแต่ละเดือนแต่ละเดือนเนี่ยจะไปเอามอเตอร์ไซค์พวกนี้มาขายโดยการไปซื้อดาวอาจจะ มีเอกสารใช้สำเนาของผู้อื่นไปซื้อหรือว่าบางคันเนี่ยเป็นคันที่ขโมยมาโจรกรรมมาส่วนใหญ่ก็จะมาจากจังหวัดโซนด้านใน ของบ้านเราโซนในของประเทศเนี่ยนะคะแล้วก็จะเอารถเนี่ยมาพักไว้ตามครับ
เรือนตามแนวชายแดน หรือว่ากลุ่มเครือข่ายซึ่งใกล้กับแนวชายแดน ติดริมแม่น้ำเมยแค่ประมาณนักสามร้อยเมตร เพราะว่ามันง่ายไง เพราะว่าห่างจากแม่น้ำเมยแค่สามร้อยเมตรใช่ไหมการที่จะขนย้ายการที่จะลักลอบนำข้ามแม่น้ำเมยเนี่ยเขาจะใช้เรือจากเครือข่ายของเขาอยู่ฝั่งเมียนมา เพื่อเอามอเตอร์ไซค์เนี่ยข้ามไปจำหน่ายในฝั่งเมียนมา ทีนี้เจ้าหน้าที่รู้ข้อมูลทั้งหมดเลยค่ะ ยึดรถของกลางทั้ง สามสิบห้า คันเอาไว้ แล้วเดี๋ยวต้องตรวจสอบแหล่งที่มา
เอกสารตรวจสอบเรื่องของการครอบครองและที่สำคัญเจ้าหน้าที่เขาต้องขยายผลต่อด้วยนะคะ ครับ